มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะต่อธนภพนะคะ
ห่างหายจากงานอีเวนต์ไปนานหลายเดือนเลยเพราะพิษโควิดสิบเก้า
ล่าสุดค่ะมาออกงานอีเวนต์โอ้โหความหล่อความขาวเนี่ย
ยังคงออร่ากระจายเหมือนเดิมนะคะ
เจอน้องต่อรอบนี้เลยขอถามถึงกระแสที่เพจดังแห่แซวความขาวของเรียวขา
กับภาพที่เจ้าตัวนุ่งกางเกงขาสั้นโอ้โหแล้วก็ถ่ายแบบเดี๋ยวมันจะมีอีกภาพหนึ่งที่ถ่ายมุมเสย
ทำเอาสาวอย่างเราหัวใจจะวายมันยังไงกันคะภาพนี้
แล้วที่คอมเมนต์แซวว่าต่อสามขาว้ายจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
โอเคผมเป็นคนใส่กางเกงสั้นจริงสั้นมากแต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบ ขึ้นไปแบบอะไรอย่างนั้น
แล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่โป๊ะไม่ได้ตั้งใจจะสื่อแบบนั้น
คือทุกครั้งพี่ก็จะเห็นว่าผมแบบไม่ได้สายเซ็กซี่อะไร
อ๋อคอมเม้นต์ว่าต่อสามขาพี่เข้ามาแบบสองแง่สองงามอะไรอย่างนึง
ไม่ผมยังไม่แก่ผมสองสาม ว่าจะทำ
รักที่สุดเลย โอ้ย

ส่วนช่วงโควิดที่พักไปนานนะคะ
ไม่รู้ว่าหัวใจของหนุ่มต่อกับสาวมีนยังแข็งแรงดีอยู่ไหม
เพราะว่าหลายคู่เขามีปัญหาในช่วงนี้
เป็นกำลังใจที่ดีให้กันเหมือนเดิมค่ะ

จริงมันไม่ใช่แค่ผมให้มั้งจริงเขาก็ให้ผมด้วยเพราะว่า

เหตุการณ์พักยาวที่ผ่านมามันเลื่อนทุกอย่างเลย
ตอนนั้นผมก็เครียดว่าแบบโอ้เลื่อนหมดเลยอะไรอย่างนี้
อยากก๊อปปี้ต่อไว้หลายคน
คือผู้ชายอะไรที่จะแบบรักเดียวใจเดียว
แล้วก็แบบเนี่ยยังหล่อออร่ากระจายแบบนี้นะคุณเนาะ

แล้วต่อเองก็โชคดีที่มีน้องมีนนะคะ